อย่างเหตุการณ์นี้ค่ะมันก็มีความแปลกแฝงอยู่
ปฐุมธานีมีช่างเชื่อมเหล็กเขาบอกว่าไปเจอชิ้นส่วนกระดูกอะไรก็ไม่รู้
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เขาก็เลยไปถ่ายรูปแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊ก ครับ
คนก็เลยบอกว่าสงสัยน่าจะเป็นกระดูกมนุษย์แน่เลย
ตอนนั้นเขายังไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่แต่เขาไปนอนฝันฝันเห็นถึงสองรอบจนแบบไม่ไหวแล้วฝันแปลกมาก
แจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบให้เป็นโครงกระดูกมนุษย์จริงๆ เนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็คือที่บริเวณสถานที่ก่อสร้างโรงงานนะคะในซอยวัดป่าภูริทัศน์ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
ตำรวจสพสามโคกได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าไปเจอกระดูกอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบนะคะ หลังโรงงานค่ะก็อยู่ระหว่างก่อสร้างเป็นพื้นที่ว่างเปล่ามีต้นไม้อยู่ประมาณนึงอะนะคะ
เหมือนกับร่องสวนอะนี่แบบนี้แต่ไม่มีน้ำไปเจอชิ้นส่วนกระดูกมีทั้งกรามทั้งฟันล่างทั้งกะโหลกท่อนแขนท่อนขา
กระดูกข้อต่ออยู่ใกล้ใกล้กันเลยนี่เจ้าหน้าที่บอกว่ามองจากตาเผินเผินเบื้องต้นก็รู้เลย
นี่คือกระดูกมนุษย์แน่ๆนายสมศักดิ์สะเดาทองอายุสามสิบหกปีช่างเชื่อมเหล็กเป็นคนเจอชิ้นส่วนกระดูกคนแรกนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อวันจันทร์ จู่เนี่ยแผ่นสังกษีหลังโรงงานพังลงมา
ก็เลยไปดูจะได้ซ่อมจังหวะนั้นไก่ชนที่ตัวเองกับเพื่อนเพื่อนคนงานเลี้ยงเอาไว้
ก็มุดรั้วออกไป แล้วไก่อะนะไปยืนจ้องนิ่งอยู่ตรงจุดที่เจอกระดูกอะ
ยืนจ้องอยู่เฉยเลยนะคะเขาก็เลยเดินตามไก่ไปดู
ปรากฏว่าไปเจอกระดูกจริงคุณภาคภูมิอยู่ดีไก่ไปหยุดอยู่ตรงจุดนั้นแล้วก็จ้องอะ
แต่ตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าเป็นกระดูกอะไรก็เรียกเพื่อนคนงานมาดูแล้วก็เอามือถือถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
คนก็มาทักแล้วมีกู้ภัยที่เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กมาทักว่ากระดูกมนุษย์แน่
นี่ไงนี่ไง เออ นี่นะคะ ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแจ้งตำรวจแจ้งผู้ใหญ่บ้านดีกว่า คือ ครับ
นายสมศักดิ์บอกว่าก็ไม่รู้จะไปแจ้งใครดีไม่รู้จักใครแถวนี้ก็กลับไปบ้าน ไปนอนแล้วฝัน
ฝันสองครั้งติดต่อกันฝันแปลกมากเลยตัดสินใจไม่ไหวแล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่า
เหมือนคนไล่ฆ่ากันยังไงเนี่ยนะครับ แถวตรงไหน ในฝันเนี่ยแถวไหน แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแค่นั้นนะครับ แล้วคืนที่สองก็มันคืนเหมือน เหมือนฝัน อืม
เห็นคนตีเด็กผู้หญิงไงอืมเหรอครับอืมหลังจากที่เราเห็นชิ้นส่วนนี้แล้วใช่ไหมหรือไง
ยังไงเราก็เห็นแล้วเขาคง
โดนบันดาลให้เราไม่เห็นนั่นแหละครับ

เป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชาย

เสื้อผ้าก็ไม่เจอในจุดเกิดเหตุเลย
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบย้อนหลัง
ว่ามีการแจ้งความคนหายอะไรเอาไว้หรือเปล่านะคะ

ลูกบ้านแถวนี้ไม่มีการแจ้งคนหายเอาไว้เลย
ก็อาจจะเป็นคนต่างถิ่นนอกพื้นที่
ไม่รู้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรมแล้วเอาศพมาทิ้งหรือเปล่า

แต่เหลือแต่กระดูกแบบนี้แล้วนะ ใช่เป็นปีแล้วอะ